สำหรับนางเอกดังเบลล่ารานีค่ะ
หลังจากหายป่วยโควิดก็กลับมาลุยงานต่อเลยนะคะ
มาทำงานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
เดี๋ยวไปอัปเดตกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
โดยนอกจากงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ต่างแล้วนะคะ
หนึ่งในนั้นคือการกลับมาลุยถ่ายละครฟอร์มยักษ์

โอ้หลายคนนะรอเลยรอเรื่องนี้เลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะบอกเลยว่าถ่ายไปได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

เบลล่าแล้วก็พี่โป๊ปนะจะรับบทหนัก
เล่นเป็นทั้งรุ่นแม่รุ่นลูก

ยังต้องเล่นบทเป็นลูกชายฝาแฝดของตัวเองอีก

แต่ว่าทั้งคู่บอกเลยบ่อยั่นจ้ะมาเลยจ้ะ
สลับบทสลับชุดการเข้าฉากกันแบบเขาเรียกว่าสนุกสนานกันไปเลย

เราไปฟังจากหนึ่งในทีมนักแสดงดีกว่า

คนนี้นี่ตีคู่สูสีมาเลยนะกับนางเอก ใช่รับบทแม่แย้มนี่คนนี้โอ้โห แย้มไงแย้มไง

คนที่ยากสุดน่าจะเป็นโป๊ปกับเบลแหละค่ะ
เพราะว่าเขาเล่นเป็นสามบุคลิก
เร่งถ่ายอยู่ค่ะเพราะว่าจริงบอกเลยว่าไม่ง่าย
ตอนแรกนึกว่ามันน่าจะง่ายแต่ว่าไม่ง่าย
เพราะว่าแค่เจอโป๊ปสามคนเข้าร่วมกันก็

จริงเบลล่าแค่สองตัวแต่นานทีเบลล่าจะเจอกันอย่างนี้ค่ะแต่ว่า
แต่อย่างโป๊ปอย่างนี้บางทีด้วยความว่าในชีวิตอะ
พ่อพ่อลูกเขาอยู่ด้วยกันก็จะใช้เวลานิดนึง

มันก็จะมีอะไรที่ใหม่เพิ่มขึ้น
เบลก็จะได้แบบหลายสีสันนะคะ
มันก็มันก็ยังยังมีอะไรใหม่ให้ได้ดูต้องรอ

เห็นใจเลยนะคนเดียวรับบทเนี่ย

เราเองตื่นมาวันเอ๊ะวันนี้เราเป็นใครนะ

แค่บทเราคนเดียวยังจำไม่ได้เลย อาชีพไงคุณขาต่อให้เล่นเป็นฝาแฝดเล่นเป็นรุ่นลูกรุ่นพ่อเขาก็สอบผ่านฉลุยแน่นอน
ส่วนคิวออนแอร์นะคะพี่นุ่นบอกว่าปีนี้มันคงไม่ทันแล้วเดี๋ยวรอลุ้นปีหน้าแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าอะไรเจอสถานการณ์โควิดไงเลื่อนกองถ่ายแล้วเลื่อนกองถ่ายอีก
แต่ว่าแฟนจ๋าติดตามกันนะจ๊ะอย่าหนีหายไปไหนนะคะ
ค่ะโอ้ช่วงนี้ก็ทำงานกันต้องระมัดระวังมากเลย